วันนี้นะคะทีมฟุตซอลทีมชาติไทยค่ะ
เรียก ยี่สิบ ผู้เล่นนะคะเข้าเก็บตัวค่ะ

ชุดทำศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบ
เข้ามารายงานตัวเป็นวันแรกที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก
โดยการเก็บตัวฝึกซ้อมในช่วงแรกนะคะ
จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะ
ด้านจิรวัตรสอนวิเชียนหนึ่งในหกผู้เล่นชุด
ที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ในศึกฟุตซอลโลก สองพันสิบหก ที่โคลัมเบียก็กล่าวนะคะว่า
พร้อมที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับนักเตะรุ่นน้อง
ซึ่งส่วนใหญ่เพิ่งจะติดทีมชาติเป็นครั้งแรก
รวมถึงช่วยประคองทีมในศึกชิงแชมป์อาเซียน
ซึ่งการแข่งขันรายการนี้ค่ะไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะคะ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าค่ะ
ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก นะคะ
แกรดไซเซค่ะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเมียนมา
คู่แข่งของทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศ

คยองโคโคซุปเปอร์สตาร์จากทีมย่างกุ้งยูไนเต็ด

แล้วก็ตะคอกใส่สตาฟโค้ชคนอื่นออกจากทีมชุดนี้ค่ะ
ส่งผลให้สปรีริตภายในทีมดีขึ้น
สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี
นอกจากนี้ก็ยังเชื่อด้วยนะคะว่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้ในกีฬาฟุตบอล
และก็จะหาทางหยุดยั้งทีมชาติไทยให้ได้ค่ะ
สำหรับโปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก รอบรองชนะเลิศนะคะ
นัดแรกค่ะจะแข่งขันกันในวันที่สี่ธันวาคมนะคะ

ส่วนนัดที่สอง แปด ธันวาคมค่ะ
ไทยก็จะเปิดราชมังคลากีฬาสถานรับการมาเยือนของเมียนมานะคะ
ซึ่งวันนี้จำหน่ายบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันเป็นวันแรกค่ะ
มีตั้งแต่ราคา หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย และ หกร้อย บาทค่ะ